บอกเลยว่าเจ้านี้ฮะทั้งเหนียวทั้งแม่นทั้งอร่อย

ติดตามในช่วง จูด้งเล่าไม่ยั้ง
จูด้งเล่าให้ยักษ์วันนี้ครับผมมาตามหาคนคนหนึ่ง
ต้องบอกเลยว่าคนนี้เขาดังมากในแอปพลิเคชันหนึ่ง
เขามีการชูป้ายอย่างนี้ อ่าอ่าฮะอ่าฮะ
เขาให้เลขมงคลด้วยเป็นเลขอะไรไม่รู้

สวัสดีครับโอ๊ยใช่เจ๊ไก่หรือเปล่าฮะ
โอ้โหนี่คุณผู้ชมครับเจอตัวแล้วครับ
กาละแมแม่ไม่อยู่
ทำไมถึงตั้งชื่อร้านว่าแม่ไม่อยู่ฮะ

จะมีน้องผู้ชายคนหนึ่งที่เต้นอยู่ข้างหลัง

แต่ว่าพูดถึงเรื่องกะละแมไม่ดีกว่าคุณเมื่อกี้ได้กลิ่นมาแต่ไกลเลย

อันนี้วัยรุ่นจะชอบเพราะว่าได้ความนุ่ม ส่วนตัวนี้จะเป็นวัยผู้ใหญ่หน่อยจะชอบ เป็นข้าวเหนียวแดงกรอบแบบโบราณเลย Signature คือมาแล้วต้องทานอันไหน
แล้วก็จะเป็นตัวนี้ตัวต้นตำรับกะทิสดตัวนี้เราก็สามารถทานได้
หวานกำลังดีคุณผู้ชมครับ นุ่มแล้วก็หอมมาก ใช่ค่ะ
โอ้โหอร่อยอย่างนี้ต้องเก็บไว้กินที่บ้านต่อแล้ว
แต่ว่าขั้นตอนการทำคร่าวเดี๋ยวเราไปดูไหมครับ

ได้เดี๋ยวไปดูเจ๊ไก่เขาทำหลังร้านเลยดีกว่าว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
มาดูขั้นตอนการทำบ้างครับคุณผู้ชมครับ
มีขั้นตอนอย่างไรบ้างนี่เลยอันนี้น้องเขากวนนี่ทำอะไรอยู่ครับ

เคี่ยวน้ำตาลส่วนเจ๊ไก่นี่ก็เดี๋ยวจะเอาข้าวเหนียวมา
เทลงไปในนี้เทลงไปแล้ว
นี่ครับแล้วก็จะกวนระหว่างข้าวเหนียวกับน้ำตาลนี่ฮะ
กลิ่นหอมมาจากเตาเลยฮะคุณผู้ชมฮะ
เราต้องกวนไปแบบนี้นานเท่าไหร่ครับเจ๊ไก่ครับ

น้ำตาลกำลังจะเคลือบตัวข้าวเหนียวจะทำให้กรอบ

เพราะว่าข้าวเหนียวแดงต้องใช้ไฟแรงๆในการกวนไฟ

ในการดูว่าตัวข้าวเหนียวแดงได้ที่ยัง
ทำเสร็จแล้วก็คือเขาเนี่ยจะเอามาผึ่งแบบนี้ฮะ
จากเมื่อกี้เหลวเลย อันนี้เขาเริ่มเซ็ตตัวแล้ว

อันนี้ขายยังไงบ้างครับ ชิ้นละสามห้าค่ะค้ารวมไปได้สามชิ้นร้อยค่ะ สาม

ใหม่ก็มา ค่ะเมื่อวานหนองคายกับจันทบุรีมากัน โอ้ โอ้โห นี่แหละ ร้านอยู่ตรงไหนยังไงครับพี่ไก่ครับ สำหรับพิกัดร้านเรานะคะร้านกะละแมไก่แจ้แม่ไม่อยู่นะคะ ก็จะตั้งอยู่ที่วัดมงคลบพิตรอยุธยาค่ะ ช่องทางที่เป็นช่องหลักมาจาก